ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Econ Index ของเช้าวันศุกร์นะคะ
เริ่มแรกพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขกันก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้หุ้นไทยก็บวกไปกว่า สาม จุดเลยนะคะ
ตลาดหุ้นไทยวันที่ หก ตุลาคมปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสามจุดแปดหก จุด

มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ส่วนทองคำยังลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ลงไปอีกบาทละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ตอนนี้ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย บาท
แล้วก็ขายออก สองหมื่นเก้าร้อย บาท

ปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบสี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
จากที่เปิดมา สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์ค่ะ
ส่วนช่วงครอบครัวบัวหลวงในวันนี้นะคะ

เพราะวันนี้มาสดกันที่รายการเลยนะคะ

คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
และคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกจากธนาคารกรุงเทพ

วันนี้พูดคุยกันเรื่องของภัยทางการเงินกันหน่อยคุณผู้ชม

เราทำอะไรเราก็ทำอยู่ในมือถือนี่แหละ

แต่ว่าพอมันสะดวกแบบนี้มันก็เป็นดาบสังคม

จริงๆเนี่ยจากสถิตินะครับปัจจุบันเนี่

ก็ง่ายก็คือถ้าเกิดมีคนเนี่ย
ส่งอีเมลมาหาคุณเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยต้องดูนิดหนึ่ง อา

มันไม่เข้าใจยากใช่ป่ะคะมีมีจุดสังเกตอะไรไหมคะ?
ต้องถามพี่ทศดีกว่าว่าทางธนาคารมองยังไง คือ
ต้องบอกอย่างนี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรที่เราไม่แน่ใจเนี่ย
คืออ่านแล้วยิ่งงงเนี่ยยิ่งไม่ต้องไปทำอะไรเลยฮะ
ไว้ก่อนใช่ไหมคะ ใช่ครับคือคืออ่านแล้วไม่เข้าใจอ่านแล้วไม่เคลียร์เนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาพูดอะไร นะครับอืม
เขาจะเขียนเนื้อหาให้น่ากลัวให้จะต้องทำนู่นทำนี่
ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจไม่ต้องทำ ดีที่สุด อืม
เพราะว่าคนที่จะทำให้เราไม่เข้าใจนี่แหละ คือคนที่น่ากลัวที่สุด อ๋อ
ถ้าเข้าใจดีก็แปลว่าน่าจะสามารถทำอะไร
คือถ้าเราอ่านแล้วเราเคลียร์อ๋อเขาให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้
ภาษาง่ายๆโอเคก็ค่อยมาว่ากัน
แล้วค่อยมาพิจารณาอีกทีว่าจะทำหรือไม่ทำ
แต่ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจเลย ไม่แนะนำให้ทำเลย
อ่าทีนี้ถ้าพูดถึงสถิติกันหน่อยว่าสำหรับภัยทางการเงิน
เพราะว่าเราก็เริ่มใช้เรื่องของธุรกรรมการเงินออนไลน์มาพักหนึ่งแล้วล่ะ

ถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมเอาบัตรไปเสียบ
หรือว่า ใช่นะครับแต่ปัจจุบันเริ่มเปลี่ยนแล้ว คนก็จะเริ่มแบบ skimmer ใช่ไหมคะ
โหขอหลอกให้โอนเงินผ่านโซเชียลค่อนข้างเยอะมากๆ ใช่ อืม
นะครับก็มีตัวเลขที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะ

ก็โอ้โหสถิติตอนนี้ก็น่าจะเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ใช่
ใช่อย่างจริงแล้วเนี่ยอย่างแรกอย่างที่บอกนะครับ
ไอ้ที่เยอะที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของการหลอกลวงทางโทรศัพท์

ซึ่งอันนี้มันมีมานานแล้วนะต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
ไม่ได้แยกแยะด้วยนะว่าจะต้องเป็นชนบทหรือในเมืองนะ
ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่สิ่งที่ทำกันที่มากที่สุดก็เลย
ส่วนใหญ่ก็คือหลอกลวงว่าจะต้องมีเรื่องของกรมสรรพากร อ๋
มีเรื่องของแบงค์ชาติตรวจสอบ มีเรื่องของปปงต่าง
ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีแน่นอน
ว่าหน่วยงานไหนก็ตามจะไม่ทำแบบนี้แน่นอน

มีฮะถ้ามีมีเป็นเอกสารยืนยันฮะไม่
คือจะไม่มีการโทรศัพท์มาบอกว่าต้องรีบทำอย่างนั้นรีบทำอย่างนี้
เขาไม่มานั่งโทรศัพท์แล้วก็มาตามอย่างนี้

ทีนี้พอแบบนี้แล้วเนี่ยฝ่ายธนาคารเองเราก็ต้องเตรียมรับมือด้วยถูกไหมคะ

แล้วแนวโน้มของการจรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์แบบนี้
มันยังมีแนวโน้มมีทีท่าว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีกไหมคะ
ถ้าเราพูดถึงออนไลน์เนี่ยจริงเราก็กำลังพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดีย

แล้วก็โอนเงินกันอันนี้เราเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้เลยจริง
อยากให้หารสองอะ

แต่ตัวที่กำลังมาแรงนะตอนนี้ก็คือหลอกให้ลงทุน
อย่างเช่นหลอก ให้ลงทุนออนไลน์เนี่ย อา
ไปซื้อเงินตาต่างประเทศนะครับ
หลอกให้เป็นลักษณะคล้ายๆแชร์ลูกโซ่เนี่ยค่อน ข้างเยอะ อ่าใช่ใช่ อันนี้เยอะ
อันนี้ลักษณะในการที่เขาจะหลอกเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างคะ?

ทุกคนจะมองเห็นภาพว่าอยากลงทุนอยากลงทุน อา
แต่บอกว่าไปลงทุนเงินตาต่างประเทศกันเถอะ

แล้วเขาจะไปลงทุนให้เราแล้วเขาจะไปลงทุนให้เราแบบนี้

แล้วผลที่เกิดขึ้นคือยังไงคะก็คือสูญเงิน อาจจะเสียเงินเลย ใช่

บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอออยากจะไปลงทุนในต่างประเทศจัง

เงินปอนด์ถูกมาก วันนี้ลงมาเยอะเลย อ๋อ

ใช้เงินแค่หนึ่งหมื่นบาทสามารถลงทุนได้เป็นล้านอะไรอย่างนี้

หมื่นบาทแล้วลงทุนได้เป็นล้านเนี่ย มันไม่มี

ก็คือในมันก็จะเป็นลักษณะของตลาดอนุพันธ์

เราก็มีในเรื่องของการเปิดบัญชีที่จะ
ซื้อเงินต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเข้ามาเก็บไว้
ยกตัวอย่างคุณมิ้นอยากไปอังกฤษเดือนปีหน้าอย่างเงี้ย
ก็ซื้อเงินปอนด์เก็บไว้ในธนาคารกรุงเทพได้เลย

ก็ค่อยเอามาเปลี่ยนเป็นแบงค์โน้ตแล้วก็ถือออกไป

แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจมากนักในเรื่องของการลงทุน

ช่วยบอกวิธีป้องกันหรือข้อสังเกตอะไร

ว่าวิธีการหลอกของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอีเมลส่งไปที่อ่า
สมมุติว่าคุณมิ้นก็ส่งอีเมลไปหาคุณมิ้นถูกไหม

กรอก username password อาจจะใส่เบอร์เบอร์มือถือเข้าไปด้วยถูกไหมครับ อ๋อ

เขาก็เลยส่งไปหาคุณเลยบอกว่าให้น่าเชื่อถือที่สุด

แต่ว่าความไม่ปลอดภัยมันเกิดจากทางที่เขาเนี่ย

หน้าจอของเราทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้วิ่งไปที่แบงค์นะ

ที่คนที่จะต้องการขโมยเงินจากเรา
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหน้าที่เรากรอกอยู่เนี่ย

ใครบอกอะไรมาให้คลิกนู่นคลิกนี่คลิกก่อน
พอคลิกเสร็จปุ๊บบอกว่าเนี่ยเป็นเว็บที่ลิงก์กับแบงค์

นั่นแหละพอคลิกเข้าไปปุ๊บไม่ใช่หน้าแบงค์ อ่า
คืออะไรที่ออกไปจากหน้าของธนาคารแล้ว

แนะนำว่าอย่างชุดเป็น internet banking เป็น mobile banking

ก็ให้คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันจริง ๆ ของแบงก์

ไม่ใช่แบบว่าซื้อซื้อโทรศัพท์มาแล้วก็ไปใส่แอปพลิเคชันก็ระวัง ยังมี

เพราะวันนี้เราก็เลยมีวิธีป้องกันมาให้ด้วย

หรือว่าการสงสัยว่าจะทำธุรกรรมยังไงเนี่ย

อย่างแรกเลยเนี่ย password เนี่ยสำคัญ ค่
อย่าบอกใครนะ เพราะเป็นของส่วนตัว อืม

การคิด password นี่มันยากที่สุดจริงๆ

หลายๆคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ชอบจด password ไว้ในมือถือ

แล้วก็อันดับถัดไปเนี่ย
ใช้ระบบเสร็จแล้วเนี่ยต้องออกทุกครั้งนะ

เหรอบางคนเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาใช้อีกอะ
แต่ใครจะใช้แทนคุณล่ะเราไม่รู้ถูกไหม
เพราะฉะนั้นเขาสามารถทำธุรกรรมได้ก็ต้อง log out ออกก่อน

อันนี้อันนี้ทางทางแต่ธนาคารเองก็จะมีการจำกัดวงเงินของแต่ละบัตรอยู่ แล้ว ใช่

ใช่แล้วถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มชั่วคราวแล้วก็กลับลงมาที่เดิม
แต่ที่สำคัญเนี่ยให้ใช้แอปพลิเคชันของทางธนาคารเอง

คือจะทำอะไรก็ตามเว็บขอให้เป็นเว็บตรง
แอปพลิเคชันขอให้เป็นแอปพลิเคชันตรง
และถ้ามีปัญหาอะไรจริงกรุณาโทรสายตรงไปหาธนาคาร
น่าจะดีที่สุดใช่ไหมคะ แนะนำกันหน่อยสำหรับคนที่ตอนนี้ ใช่ครับ
เริ่มหันมาทำธุรกรรมทางการเงินในออนไลน์มากขึ้น

อันดับแรกแอปพลิเคชันก็ใช้ของทางแบงก์
ค่ะ อืม นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าจะซื้อของ อ่า
ว่าเรามีบัตรเครดิตจะซื้อของอะไรก็ตามที่เราไม่แน่ใจ
พยายามใช้บัตรเครดิต เนื่องจากว่าบัตรเครดิต
เราจะสามารถที่จะระงับได้ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราเจอแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นของจริง
ไม่ได้เป็นเป็นการหลอกลวงเนี่ยยังพอมีเวลาระงับได้
แต่ถ้าใช้เป็นบัตรเดบิตตอนนี้มันอาจจะไปเลย
ดังนั้นการถ้าใช้บัตรเดบิตต้องระมัดระวังในเรื่องของ
ผู้ขายที่นำเสนอของมาดังนั้นสิ่งแรกถ้าของมันถูกเกิน
ของมันราคาแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
ต้องระวังนิดนึงอาจจะกลับเข้าไปดูในกระทู้
ในเว็บไซต์บางอย่างที่เขาเคยพูดว่าเขาเคยโดนมาแล้ว
ของอย่างนี้ไม่มีจริงหรอกอย่างเงี้ยอยากให้กลับไปศึกษาก่อน ว่า ใช่
คนที่ขายคนนี้เคยมีคนพูดถึงไหมในกระทู้ต่าง
ตรวจสอบความน่าเชื่อถือกันด้วยคุณผู้ชม

คือด้วยความสะดวกสบายมันก็เลยทำให้มิจฉาชีพ

แต่ว่าวันนี้ได้รับคำแนะนำจากครอบครัวบัวหลวงทั้งสองท่านแล้วนะคะ
ตรวจสอบทำทุกอย่างให้เป็นทางเว็บไซต์
แอปพลิเคชันสายตรงของทางธนาคารจะดีที่สุด
รับรองได้ทริปดีทั้งเรื่องของการลงทุน
เรื่องของการป้องกันในเรื่องของการลงทุนแบบนี้แน่นอน